กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หลังจากเธอถูกตัดต่อข้อความในภาพถ่ายที่แสดงจุดยืนทางการเมืองแล้วทำให้เสียหายทำให้คนเข้าใจผิดนะฮะ
โดยเป็นการแจ้งความนะครับจากภาพนี้ฮะเนี่ยอันนี้คือภาพที่ภาพปลอมนะครับ
แต่มีคนเอาไปเขียนข้อความในกระดาษที่เธอถือใหม่
ลักษณะว่าจะไม่รับงานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็คนที่โพสต์นะครับทั้งหมดเนี่ยแปดรายด้วยกันนะครับ
ถือว่าเป็นการสร้างความเกลียดชังต่อตัวเธอ
ทำให้ได้รับความเสียหายรูปถ่ายจริงคือรูปถ่ายที่ถือป้าย
แต่มีคนเอาไปเขียนข้อความใหม่ไปตัดต่อใหม่นะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงที่เธอให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
อย่างที่เมียบอกค่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นต่างกัน
แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำใส่ร้ายคนอื่น อืม
ขนาดในป้ายที่แม่เขียนในในรูปจริงอะค่ะ
มันเป็นการสนับสนุนให้ทุกคนสามารถอยู่รวมในสังคมด้วยกัน

ซึ่งมันตรงกับข้ามกับสิ่งที่เขาได้เขียน ในรูปภาพตัดต่อขึ้นมา

ไม่ได้สร้างความเกลียดชังก็อยากให้ทุกคนรู้ถึงจุดนี้ด้วยค่ะ

ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องโพสต์แสดงความคิดเห็นเนี่ยก็จะทำค่ะ
แต่ทุกครั้งที่มาริยาทำอะไรมาริยาก็ระวังอยู่แล้ว
ก็คิดถึงทุกฝ่ายที่จะโดนผลกระทบ
แล้วจะพยายาม ทำทุกอย่างกับด้วยความเคารพแน่นอนค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกสิริวัตรก็บอกนะคะว่าได้ให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบ

ก็จะมีการดำเนินคดีกันต่อตามความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงถูกดูถูกเกลียดชัง
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสองแสนบาท

โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ก็เลยฝากเตือนประชาชนด้วยว่าช่วงที่มีความคิดเห็น

ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
แต่จะต้องมีความระมัดระวังในการตรวจสอบข้อมูล

ทุกเรื่องนะครับ ไปหมินประมาทเข้าไปโพสต์ ใช่

โทษก็มีทั้งโทษจำโทษปรับนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ได้มีการเสนอแต่งตั้งภรรยาของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาอะค่ะ
ดำรงตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้ง
นางสาวธนพรศรีวิราชเป็นข้าราชการการเมือง
ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
มีผลตั้งแต่วันนี้นะคะสิบพฤศจิกายน
นางสาวธนพรหรือจุ๊บจิ๊บคือภรรยาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วย ว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ นี่ค่ะคนนี้ค่ะเป็นนางสาวไทยคนที่ห้าสิบในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามั่นหมายที่ ยืนอยู่ด้านหลังเมื่อสัก ครู่นะฮะครับ
กันเมื่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มาช่วยงานการเมืองโดยตลอดนะคะ ในฐานะเลขาส่วนตัวของร้อยเอกธรรมนัส
ก็จะเห็นลงพื้นที่ต่างๆตามภาพเมื่อสักครู่นี่
ก็มีตำแหน่งทางการเมืองไปตอนนี้